พาลงใต้ไปดูการแข่งขันฟุตบอลสำหรับรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
เป็นการแข่งขันฟุตบอลบนสนามย่าเทียม
แต่ดูไปดูมามันเหมือนเป็นการแข่งขันชกมวยหมู่มากกว่า
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
โอ้โห เอาไม่อยู่แล้วอะฮะห้ามทั้งนั้น
อายุไม่เกินสิบเก้าปีกับวัยรุ่นทั้งนั้นแหละครับ
เตะบอลกันอยู่ดีดีนะฮะกลายเป็นตะลุมบอลชกมวยกันแบบนี้
มือเท้ากระโดดถีบมาครบเลย

เพจโซเชียลฮันเตอร์เขานำไปโพสต์เอาไว้บอกว่า
ถึงจะเตะบอลแต่ก็ยังไม่ลืม

เหตุเกิดที่สนามไดมอนดอาริน่านครศรีธรรมราช
รุ่นอายุ สิบเก้า ปีระหว่างทีมสุราธานีกับปากพนังนคร

ฟุตบอลก็กลายเป็นมวยหมู่กันไป

ที่วิ่งไปทั่วสนามกระโดดถีบกระโดดต่อยกันอยู่แบบนี้ฮะ

ตามแต่ว่าเหตุการณ์มันยังถูกแชร์มาอยู่
เป็นฟุตบอลทวนาเมนต์รายการหนึ่งที่แข่งกันแบบแพ้แล้วคัดออก
ตลอดทั้งเกมนะต้องบอกแบบนี้ว่าทั้งสองทีมกระทบกระทั่งกันตลอดทั้งเกมเลย
ตั้งแต่เริ่มแข่งเลยก็ว่าได้

ตอนนั้นทีมปากพนังสุราธานีเป็นฝ่ายนำอยู่สองประตูต่อศูนย์
มาเกิดเหตุการณ์ที่มันกระทบกระทั่งกันแรงมากขึ้น
จนทุกคนยั้งอารมณ์ไม่ได้แล้วก็ตะลุมบอลกัน
หลังจากเหตุการณ์นี้สนามก็ปิดประตูเลย
เพื่อกันบุคคลด้านนอกเข้าไปก่อเหตุวุ่นวายเพิ่มเติม

ที่ทางคณะกรรมการก็ต้องสั่งลงโทษให้ทั้งคู่ปรับแพ้ทั้งสองทีมเลยนะครับ
เพราะว่าถือว่าก่อเหตุแบบนี้ก็แข่งไม่ครบ
ไม่ครบกำหนดแล้วก็วุ่นวายกันไป